มาถึงช่วงเช้านี้ต้องรู้นะฮะ
รู้แล้วจะได้ไปบอกต่อไปคุยกับเพื่อนได้นะฮะ

ต้องรู้ก่อนเลยเรื่องของอากาศร้อนจัดนะครับ
เพราะวันนี้อุณหภูมิอาจจะทะลุไปถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
เมื่อวานว่า สี่สิบ แล้ววันนี้ร้อนกว่าเมื่อวานอีกนะครับ

ใครจะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงสงกรานด้วยรถไฟ
วันนี้ทางรถไฟเขาเปิดให้จอง
ขบวนเสริมสำหรับเหนือและอีสานแล้วนะครับ
แต่เรื่องนี้ต้องรู้กันก่อนเลย

โดยพรบคุ้มครองแรงงานฉบับที่ แปด พศ

ที่จะช่วยให้ลูกจ้างได้รับความคุ้มครอง

โดยกฎหมายให้นายจ้างและลูกจ้างตกลงกัน
ให้สามารถนำงานไปทำนอกพื้นที่ของที่ทำงานได้
และตกลงว่าจะใช้การติดต่อกันอย่างไร
มีกำหนดระยะเวลาเริ่มงานเลิกงาน

รวมทั้งภาระการจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์
ในการทำงานต่างให้กับลูกจ้างด้วยนะครับ
และเมื่อสิ้นสุดเวลาทำงานลูกจ้างเนี่ย
มีสิทธิ์ปฏิเสธการติดต่อกลับได้ด้วย
อันนี้คุณผู้ชมหลายท่านคงจะชอบนะฮะ

ข้อกฎหมายนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะฮะ
แต่จะมีผลวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ
ส่วนนี้ต้องรู้เลยเตือนกันไว้ก่อนเลย
วันนี้สภาพอากาศจะร้อนจัดนะครับ
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่า
วันนี้เราเจอความร้อนประหลอดแตกแน่นอน

ทะลุ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกดีกว่าภาคเหนืออีสานนิดหนึ่ง
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ องศา
ส่วนคนกรุงถามว่าโอ้โหกลางวันจะร้อนจัดแค่ไหน สามสิบเก้า องศานะครับ
แต่ที่ต้องเตือนกันต่อคือช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้
ความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจะแผ่ปกคลุมภาคอีสาน
ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ
ดังนั้นมันแปรปรวนแน่ทำให้มีพายุฤดูร้อน

แล้วก็ลูกเห็บตกในบางพื้นที่อีกแล้วนะครับ
ก็เตือนกันนะฮะระวังดูแลทั้งสุขภาพ
แล้วก็ดูแลทั้งทรัพย์สินด้วยนะครับ
ส่วนนี้ฮะที่เราแจ้งให้ประชาชนที่ต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนา

ได้เปิดให้จองตัวรถไฟกลับภูมิลำเนา

ก็เป็นรถไฟสำรองสิบขบวน
สำหรับภาคเหนือห้าขบวนแล้วก็ภาคอีสานห้าขบวนนะครับ
แบ่งเป็นเที่ยวไปวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมษายน
เที่ยวกลับวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับ

เชื่อว่าจะเพียงพอต่อการเดินทาง

คาดว่าจะใช้บริการถึง๑แสนคนต่อวัน
และไม่มีผู้โดยสารตกค้างแน่นอนนะครับ

หรือว่าจองผ่านสถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ